มีเรื่องที่ต้องมาเตือนกัน ค่ะ

มีมิจฉาชีพนะฮะที่จะตระเวนไป
แล้วก็จะไปหลอกเอาทรัพย์สิน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับคุณยายท่านหนึ่งนะฮะ
บอกว่ามิจฉาชีพอารวาสช่วงปีใหม่
มีผู้ต้องสงสัยนี่ฮะเป็นผู้ต้องสงสัย
ลักษณะแบบนี้นะครับหน้าตาแบบนี้ที่เขาไปถ่ายภาพกันไว้ทันนะครับ
หลอกคุณยายวัยแปดสิบปีนะครับอยู่ที่บ้านหนองเมืองต่ำตำบลหนอง
กระทิงอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีลำนะก็เลยบอกว่าขอให้ช่วยกันแชร์
หน่อยจะได้ระวังกันนะครับ เรื่องราวเป็นแบบนี้ครับ คุณยายวัยแปด
ปีท่านนี้ชื่อนางเทพมาลาศรีนะคุณยายเทพเนี่ยอยู่ที่หมู่๒
บ้านเมืองต่ำตำบลหนองกระทิงอำเภอลำปลายมาตรอยู่กับหลานอายุ
ขวบกับสิบสองขวบ อยู่กันแค่สามคนนะฮะ ก็เมื่อวานนี้จันทร์ที่สามสิบ
ธันวาคม คุณยายเทพบอกว่าที่หมู่บ้านมีงานบวชนะก็มีเจ้า
ภาพมาเชิญให้ไปร่วมงานด้วยนะครับก็เลยเอ้าก็ไปร่วมงานซะหน่อย
นะครับไหนจะไปงานบวชก็เลยใส่ทองน้ำหนักหนึ่งบาทเป็นสร้อย
คอทองคำที่ลูกสาวซื้อไว้ให้ไปด้วยปกติไม่เคยสวมใส่ไปไหน
ด้วยนะแต่นี่จะไปงานบุญงานบวชก็เลยใส่ไปหน่อยนะครับหลังจาก
นั้นก็โทรไปหาหลานให้มารับไปงานบวช ระหว่างที่กำลังรอหลาน
อยู่นะครับคุณยายบอกว่ามีผู้ชายสองคนโพกหัวลักษณะคล้ายคล้าย
แขกเหมือนที่ท่านเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้ ขี่จักรยานยนต์ซ้อน
กันมาสองคนนะครับ พอมาเจอคุณยายคนซ้อนลงมาจากรถบอกว่า
ยายครับผมมาเสนอขายแว่นสายตาให้ ราคาสองร้อยบาท ยายบอกว่า
ยายไม่มีเงินหรอกนะชายคนนี้ก็รบร้าวรบร้าวจนไปนั่งคุย
กันในบ้าน หลังจากนั้น ก็บอกว่าถ้ายายซื้อแว่นผมอันหนึ่งนะ
ผมแถมสร้อยคอทองคำให้หนึ่งเส้นแต่มันเป็นสร้อยปลอมนะยายอ่าแต่
ยายเนี่ยก็ใส่สร้อยจริงอยู่ ยายก็ไม่เอา ยายบอกว่ายายก็มีแว่นแล้ว
แล้วก็ไม่รู้จะซื้อใหม่ทำไมด้วยอยู่ดีดีผู้ชายคนนี้เอาสร้อย
ปลอมอะมาสวมใส่คอยายเลย ทีนี้ยายก็มีสองเส้นดิ ทั้งของปลอมของจริง
งงเลย แล้วผู้ชายสองคนนี้ก็ชวนคุยเรื่องต่างนานา เสนอขาย
แว่นอยู่นั่นแหละยายก็ไม่เอาไม่มีเงินไม่มีเงิน พ่อค้าแว่น
เนี่ยก็เลยบอกว่าอ่ายายไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร งั้นเอาสร้อยผมคืน
มา มันก็เอามือมาถอดสร้อยจากคอยาย อืมไปทั้งคู่ เอาของจริงไป
เลยฮะทั้งของจริงของปลอมมันถอดสองเส้นเลยครับยายบอกว่ามารู้
ตัวอีกทีนึงตอนที่มันออกจากบ้านไปแล้วอะเอ้า หายไปสองเส้น
เลย รีบวิ่งตามไปครับโชคดีไปเจอเพราะว่าไอ้สองคนนี้มันยัง
ยืนรอรถจักรยานยนต์อยู่

แล้วอีกคนนึงไปเอารถจะมารับนะครับ

จนยายเนี่ยบอกว่าถ้าไม่ให้ต้องขอค้นตัวนะ

ก็ยอมคืนสร้อยให้นี่ฮะเดี๋ยวฟังยายหน่อยนะครับ
ของมันของปลอมมันนั่นแหละมันสวมให้เอง คือยายเนี่ยโชคดีที่ได้สร้อยคืน

ลูกหลานก็เลยพาไปแจ้งความที่สพลำปลายมาตร

นี่ฮะวิธีการนะคือเห็นคนเท่าคนแก่

เอาสร้อยปลอมตัวเองเนี่ยมาสวมทับ

มันก็จะเอาไปทั้งสองเส้นเลยเพราะไม่รู้อันไหนของปลอมของจริงใช่ไหม
แต่ถ้ามันจำได้มันก็จะเอาไปแต่ของจริง

แต่ต้องบอกว่าคุณยายเนี่ยคือใจเกินร้อยมากนะไปตามเอามาเองเลยนะ จะค้นตัวโจรด้วย โอ้โห ยายบอกกลัวลูกด่า ไม่งั้นลูกลูกว่าตายแน่ ต้องไปเอามาให้ได้นะครับ นั่นสิ